เปิดปากกับภาคภูมิ
เปิด
ปากกับภาคภูมิ สวัสดีครับ
สงกรานความจริงวันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับ
รัฐบาลให้หยุดพิเศษเพิ่มเติมนะครับ

เดินทางไปท่องเที่ยวไปฉลองสงกราน

ญาติพี่น้องเจอเจอเพื่อนฝูงกัน

เมื่อวานนี้กรมควบคุมโรคออกมาแถลง เกี่ยวกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในไทย ท่านคิดเห็นกันอย่างไรแล้วก็ ระมัดระวังตัวกันมากน้อยขนาดไหนแต่เอาเป็นว่าข่าวสารที่ออกมา

อาจจะรู้สึกวิตกกังวลกันอยู่

ณขณะนี้เอ๊ะตกลงมันสายพันธุ์ใหม่
ว่าสายพันธุ์เดิมแล้วมันต่อยอดมา

ตกลงเราต้องทำยังไงกันดี

วันนี้ผมอยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้

ณขณะนี้นะครับท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ
เป็นหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี

วันนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งด้วยนะฮะ

เนื่องจากว่าไวรัสไม่ได้หยุดสงกรานด้วยฮะ

มันก็วิวัฒนาการไม่หยุดหย่อน

ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเอาสถานการณ์โดยภาพรวมก่อนนะครับอาจารย์ครับ

น่าจะอยู่ในระดับต่ำฮะคือไม่ไม่ได้
ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ
เท่าที่เช็คไปในหลายโรงพยาบาลเนี่ย

กับผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้น

ถ้าขึ้นสองขีดก็รักษาตัวที่บ้านนอกจากอาการหนักจริงเราก็ไปโรงพยาบาล
ถ้าถ้าหนักจริงก็คือคนไข้ในกลุ่มที่เรียกว่าสีเหลืองหรือสีแดงอันนี้มาโรงพยาบาล
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโควิดในไทยณปัจจุบันอย่างที่เรารับทราบกันใช่ไหมครับ
ถ้าคนติดเชื้อต้องหยุดกี่วันกี่วันถึงไปทำงานได้ใส่หน้ากากอนามัยดูแลตัวเอง
แต่ตัวเลขที่อาจารย์วสันต์บอกเนี่ยก็คือการติดเชื้อเนี่ยอยู่ในระดับต่ำมาก
เราเคยมีตัวเลขผู้ติดเชื้อวันหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่น แล้วก็ยอดสะสมเป็นแสนเป็นล้าน ใช่ครับ
คนเสียชีวิตก็เยอะมากต่ำมากนะขณะนี้เนี่ย ตัวตัวเลขเท่าไหร่ฮะที่แบบต่ำมากๆที่ว่าติด
คือตัวเลขต่ำสิบ ระดับ สำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยเมื่อก่อนเราเคยรายงานกันทุกวันนะฮะ ต่ำสิบ เป็นเป็นหน่วยฮะ ใช่ใช่
ที่ สบค ศูนย์สาธารณสุขกรมควบคุมโรคได้ได้รายงานเนี่ยตัวเลขณปัจจุบันถ้าเกิดรายงานกันเนี่ยคือต่ำสิบ ต่ำสิบ
แล้วผู้ที่เป็นเนี่ยฮะปรากฏว่าเวลาเราตรวจ จะพบว่าไวรัลโหลดหรือปริมาณไวรัสเนี่ยต่ำนะฮะไม่ได้สูง

แสดงว่าตอนนี้เนี่ย แม้จะมีคนติดก็ตามแต่จำนวนไวรัสในคนคนหนึ่งเนี่ย
น้อยกว่าเมื่อก่อน ก็ไม่ต้องพูดถึงยิ่งน้อยใหญ่ ยอดผู้เสียชีวิต
เพราะว่าติดเชื้อน้อยอยู่แล้ว อ่านอกจากว่าเป็น ใช่ครับ หมายถึงว่า
ถ้าเผื่อไวรัสในจมูกเราน้อยใช่ไหมโอกาสที่จะแพร่ระบาด
ไปยังคนข้างเคียงก็จะน้อยลงด้วยครับ นอกจากกลุ่มเสี่ยงจริงๆที่เขามีโรค
กลุ่มเสี่ยงจริงอันนั้นก็ว่ากันไป นะฮะ ก็ว่ากันไป
ทีนี้อาจารย์ครับเรื่องของเนี่ยฮะ เอ็กซ์ บี บี ที่เราคุยกันเนี่ย
คือณขณะนี้เนี่ย โควิดสิบเก้าสายพันธุ์ที่อยู่ในไทยณขณะนี้
มันคือสายพันธุ์อะไรฮะ คือถ้าถ้าเราดูคำถามเนี่ยฮะ
ครับเมื่อคืนก็ไปดึงเอาข้อมูลมาคือตอนเนี้ยเราเอ่อ
ทั่วโลกเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือมีตัวอย่างส่งตรวจ
และจากนั้นจะอัพโหลดไปที่สถานที่แห่งเดียว
เราก็ไปดาวน์โหลดมาตั้งแต่กุมภาถึงเมษาวันที่สิบหกเนี่ยฮะ
เพราะตอนนี้คนที่อัพโหลดขึ้นไปนี่มีหลาย
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็มีนะฮะ
ก็ปรากฏว่าเราดูเนี่ยตั้งแต่กุมภามาถึงเมษาเนี่ยตัว
ถ้าจำได้เมื่อก่อนเนี่ยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านจะเผยไว้ว่ามีเยอะนะฮะ

อันนี้มันมันยังอยู่ในช่วงของอะไรฮะโอมิครอนเหรอหรือว่า
ทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นยุคโอมิครอน

เมื่อสักครู่ผมคุยกับอาจารย์วสันไว้ก่อนเข้ารายการ
เผื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยจะได้เห็นแล้วก็จะได้ทำความเข้าใจตรงนี้กันด้วย
ไวรัสโคโรนาเนี่ยอันนี้คือชื่อของตัวไวรัสใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ มันก็จะมีไปเป็นซาก็มี อ่าเป็นสามี
เป็นโควิดสิบเก้าครับอ่าที่หนักหนักอยู่ในช่วงเนี่ย
สี่ห้าปีที่ผ่านมานะครับทีนี้โควิดสิบเก้าเนี่ย
มันก็เริ่มตั้งแต่อู่ฮั่นใช่ครับอันนี้ได้ยินกันชัดเลยอู่ฮั่น
จำกันมั่นเลยนะฮะ มาอัลฟ่า เบต้า มีแกรมม่าด้วย
แกมามีฮะแต่อาจารย์บอกว่ามันมาแป๊บหนึ่งส่วนใหญ่ไประบาดที่อื่น
อืม ไทยเรามาเนี่ยมาเดลต้า เดลต้าซึ่งมีคนติดเชื้อเยอะ
มีผู้เสียชีวิตเยอะที่สุดของไทยนะครับ พีคเลย
แล้วก็ไล่ฉีดวัคซีนกัน ซึ่งเรากำลังคิดว่าอุ้ย ใช่ครับ
เดลต้าเราน่าจะคุมน่าจะเอาอยู่แล้ว เขาจำได้ว่ามันเป็นปลายปลายปี
อืม อ่า อยู่ดีๆมาพีคระบาดอีกรอบนึง แล้วทุกคนก็เริ่มดีใจ อ่า
ครับ คือโอไมครอนนี่ก็จะแซงโค้งมาเลยนะฮะแล้วก็ คนก็งงมาจากไหนนะฮะ
แอฟริกามาจากส่วนไหน ก็ไปมาเอ๊ะมามาจากสัตว์หรือแล้วแพร่มาที่คน ครับ
หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวดองมากนักกับเดลต้า
อืมคือมันเหมือนกับมันมันเป็นสายพันธุ์ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ใน
แตกเป็น แตกมาใหม่เลยครับ แตกมาใหม่เลย ไม่ได้ว่าต่อยอดมาจากตัวอื่น
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้วัคซีนโควิดที่ฉีดฉีดกัน
อยู่ตอนเดลต้าเนี่ยมันก็เลยคุมไม่ได้ ก็ เอ่อก็ เหมือนเหมือนไม่รู้จัก
เหมือนไม่รู้จักคือคือการฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ย
เพื่อทำความรู้จักว่าถ้าเกิดมีศัตรูตัวนี้
หน้าตาแบบนี้เข้ามานะครับต้องจัดการทีนี้ก็เหมือนคนแปลก
เป็นเป็นคนเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร ซึ่งซึ่งเท่ากับว่า
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาซึ่งตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลก
รวมทั้งในไทยด้วยมันก็ดีขึ้นเยอะมาก คลี่คลายขึ้นไปใช่ครับ
ได้เยอะมากเปิดประเทศการทำกิจกรรมต่างกันได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่เรายังอยู่ในช่วงวงของ โอไมครอน โอไมครอน ถ้าเมื่อเราพูดนะฮะ
คือตอนนี้เราก็จะบอกว่านี่เป็นอันนี้ส่งของโอมิครอน
เพราะว่าโอมิครอนเนี่ยจะอาการเนี่ยจะไม่หนักหน่วงเบากว่าเดลต้า ครับ
แม้ว่าจะแตกกิ่งก้านสาขาเล็กเล็กน้อยน้อยครับ
ก็ยังถือว่าเป็นโอไมครอนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าซุปโอไมครอน
ก็คือมีสิ่งอลันพนาน้อยอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งในช่วงเวลาที่สถานการณ์คลี่คลาย
เราไปทำงานทำกิจกรรมต่างกันได้ตามปกติรวมทั้งสงครานนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ
เปิดประท่งเปิดประเทศทำมาค้าขายกันเนี่ยไปเจอเจอกันเนี่ย ระหว่างเนี้ย มันก็ แตกแตกของมันมาใช่ไหมฮะ
แตกกันว่าเป็น บี เอ บี เอ จุดเท่าไหร่ก็ว่าไป ก็ก็ทีแรกจะเป็นอย่างนี้ฮะ
เป็นโอมิครอนใช่ไหมแล้วก็โอมิครอนเฉยและจากนั้นเขาก็ไม่หยุดนิ่ง
เขาก็กลายพันธุ์ก็เป็น บี จุดหนึ่ง บี จุดสอง ถ้าจำได้นะครับ
แต่จากนั้นสักพักหนึ่งสองสามเดือนเปลี่ยนเป็น บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า นี่
แล้วประเทศเราเนี่ยก็จะเป็น บี จุดสองจุดเจ็ดห้า อย่างที่ว่าฮะ มานี่
แล้วก็มา บี เอ จุดหนึ่งจุดสามจุดหนึ่งจุดสอง ครับ แล้วก็ถึงเข้ามาถึงยุค เอ็กซ์ บี บี
เนี่ยอยู่ดีดีเนี่ยสงกรานมาเนี่ยใช่ไหมฮะเรามาได้ยินข่าวกันอีกทีนึง อ่า
เอ็กซ์ บี บี เลย เอ็กซ์ บี บี เนี่ยจริงๆมาก่อนสงกรานต์แล้วแต่ว่ายังหลบ
ยังยังไม่ได้เผยตัวมากนักฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างว่าเราก็ไม่ได้ค่อยติดตามข่าวสารเรื่องโควิด สิบเก้า กันมากนัก
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมฮะจนกระทั่งตอนนี้เรามาทราบข่าวคือ เอ็กซ์ บี บี เนี่ย
มันไปถึง เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก และวันนี้อาจารย์วสันต์บอกกับเราว่า
มันไปต่ออีกจุดหนึ่งอีกไปแล้ว เพราะว่าพอเขาเจอปุ๊บเขาก็ใส่รหัสเพิ่มเข้าไปเรื่อยใส่รหัสเพิ่มเข้า ครับ
แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาจากโอมิครอน ยังเป็นเรียกว่าโอมิครอนอยู่
เพราะฉะนั้นเรายังเบาใจได้ว่า ถ้าเกิดยังอยู่ในตระกูลหรือสมาชิกโอไมครอนเนี่ย
อาการยังไม่รุนแรงฮะตราบใดก็ตามอันเนี้ยตราบใดก็ตามเมื่อ
องค์การอนามัยโลกเปลี่ยนชื่อ อันนี้ต้องให้ระวัง คือสมมติออกไปเป็นโอเมก้าหรือเป็นพายหรืออะไรเนี่ยนะ ครับ
อันนี้ต้องระวังมากๆแต่ตอนนี้ยังเป็นโอมิครอนอยู่ ขององค์การอนามัยโลกไม่ได้ขยับการเปลี่ยนชื่อ
แต่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญกันเองที่ใส่รหัสเข้าไปเพื่อจะเรียกกันถูก
แสดงว่ายังเป็นสายพันธุ์ตัวเดิมอยู่คือไวรัสมันจะมีเป็นหนามที่เขาบอกที่ทางการแพทย์บอกว่ามันต่อยอดจากหนามหนามหนามอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
มันก็คือต่อต่อมาจากหนามของของตัวโอมิครอนนี่แหละ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
แต่อาจารย์บอกว่ามันจะมีตัวตึงก็คือ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก
ตอนนี้เป็นตัวตึงของของโควิดสิบเก้า ที่เป็นตัวตึงเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าองค์การอนามัยโรคออกมาชี้แจงว่าตัวนี้คือตัวตึง
ตัวตึงเลย อ่าให้ระวังระวังยังไงบ้าง ตัวตึงขอให้ระวัง
มันมีผลยังไงบ้างถ้าท่านติดโควิดสิบเก้าเข้าไป
โดยเฉพาะสายพันธุ์ของโอมิครอน เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก
ตัวนี้นะแต่วันนี้มันไปไปจุดหนึ่งแล้วนะ
ณขณะนี้มีคนติดเชื้อในไทยอยู่กี่คนแล้วถ้าติดเชื้อแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
เห็นเขาบอกว่าโอ้โหมันหลบภูมิก็เก่งสู้ภูมิก็เก่ง
ภูมิต้านทานของบุคคลหรือว่าภูมิจากวัคซีน
ตาแดงอักเสบอะไรต่างนานา ขอพักครู่เดียวฮะอาจารย์

ตอนนี้ทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
เปิดปากกับภาคภูมิเอาละครับทุกผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราเข้าใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยกันแล้วนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมลองสอบถามจากทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธิรวัตรเหมจุธาหน่อยนะครับ
ท่านหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ
เป็นยังไงน่ากลัวขนาดไหนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับอาจารย์ครับเห็นอาจารย์โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ด้วยเรื่องของสายพันธุ์
ครับโดยจริงแล้วเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องน่าจะถือเป็นเรื่องปกตินะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ที่มีโอไมครอนมาเราถือว่าเป็นโชคดีของมนุษย์โลก
ซึ่งนะครับโอไมครอนนั้นเองแยกสายออกมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของอู่ฮั่นนะครับ
ว่าเอ่อแกมมาเดลต้าอะไรต่างๆพวกนั้น เอ่อทีนี้ในการที่เขาปรับเปลี่ยนเป็นเอ่อ
สายพันธุ์ย่อยต่างๆนะครับ ตัวนี้เองก็เป็นวิวัฒนาการเพื่อนะครับ
เพื่อให้เขามีทางช่องทางไป เพราะว่าตัวเก่าๆนั้นนะครับ
ก็ในมนุษย์โลกนั้นก็ติดกันไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีทางไปก็ต้องพยายามผันตัวเข้าไป แต่ว่าการที่เขามีความเอ่อ
สามารถในการผันตัวตรงนี้นะครับแม้ว่าจะมีการติดใหม่ได้
คืออาจจะติดไปแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งติดเป็นครั้งที่สาม
ไม่ได้หมายความว่าตัวนั้นเองจะทำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ
อันนั้นอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน ซึ่งในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
ใน ต่างประเทศต่างก็ตามแม้กระทั่งในเอเชียก็ตาม
จะเห็นได้ว่าเราก็เรียกเรียกว่าไม่มีมาตรการเลยดีกว่านะครับ
ในเรื่องของการชุมนุมเอ่ออะไรต่างต่างพวกนั้นดังนั้นเอ่อ
ถ้าหากว่าจะเห็นว่ามีการติดขึ้นมาใหม่เพิ่มขึ้นตรงนั้นเองเอ่อ
ไม่ได้เป็นเรื่องน่าแปลกใจนะครับแต่ทีนี้ตัวที่กำหนดนะครับ
ตัวที่กำหนดความรุนแรงตรงนั้นเองก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือกลุ่มที่อายุหกสิบขึ้นไปและมีภาวะเสี่ยง ก็คือมีเรื่องของเอ่อ
เบาหวานอ้วนตับไต หัวใจสมองนะครับหรือว่าได้รับเอ่อ
เคมีบำบัดแล้วก็มีภูมิกันบกพร่องอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ
ทีนี้เรามาดูอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่คนทั่วไปเองเนี่ยอาจจะไม่ได้นึกถึง
แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ
ก็คือเรื่องของมลพิษหรือมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงฮะอาจารย์
พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงนี้เองนะครับ เอ่อ พวกเราเองเนี่ยอาจจะไปคำนึงถึงว่า
มันกระทบเรื่องของ เยื่อบุตาหรือเยื่อบุจมูก
ยื่อบุลำคอนะครับเท่านั้นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ครับ
ตรงนี้ไม่ใช่เป็นเปลือกที่เห็นแต่ภายนอกเท่านั้นเอง
แต่เปลือกที่เห็นภายนอกตรงนี้ที่ทำให้เกิดมีความระคายเคือง
มันทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะเชื้อนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเชื้อที่
สามารถเกาะติดแนบแน่นกับเซลล์เท่าไหร่ก็ตามนะครับ
แต่ตรงนั้นเองทำให้ระบบป้องกัน เอ่อของมนุษย์นะครับเอ่อ
และในลักษณะของการอักเสบเหล่านี้เองมันทำให้มันทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์
ไม่ว่าจะเป็นในระบบ ที่เราเรียกว่าเป็นประการด่านแรกนะครับหรือระบบนักฆ่า
สำหรับเชื้อโรคที่ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่ใช่โควิดก็ตาม
ซึ่งออกฤทธิ์ได้ภายในระยะเวลาเป็นชั่วโมงตรงนี้เองเนี่ยจะเสียหายหมด
ที่เข้ามามีปัจจัยสำคัญสำหรับการที่เราจะติดเชื้อแล้วมันหนักหรือไม่หนัก

ตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราสมัยที่เงียบไปเรื่องของโควิด
ในระยะหนึ่งนั้นนะครับ มี คนรื้อนะครับข้อมูลตั้งแต่สมัยหลายๆปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ซึ่งก็เมื่อเจอกับโควิดแล้วก็มีลองโควิดเข้าไปด้วย

พวกเรานะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก
ก็ได้เตือนนะครับถึงในเรื่องของการที่ใช้วัคซีน
ถ้าหากว่าใช้วัคซีนไม่สมเหตุสมผลหรือมากเกินไปตรงนั้นเอง
จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราขี้เกียจ
ชาติด่านแรกตัวนั้นเองเนี่ยไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ ตรงนี้เองก็ต้องนำมาพิจารณาด้วยซึ่ง
ว่าการฉีดวัคซีนตรงนี้เองนั้นนะครับก็ให้ฉีดในกลุ่มที่จำเป็นคือหกสิบ
แล้วก็มีความเสี่ยงนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องพิจารณาให้ฉีด
รื้อใหม่แบบที่ในประเทศสหรัฐนั้นพยายามที่จะรื้อใหม่หมดเลย
แต่ว่าประเทศสวิสนั่นเองก็ได้ประกาศแล้วว่าจะไม่มีการฉีดวัคซีน
จนกระทั่งถึงในช่วงฤดูร้อนของประเทศสวิสนะครับ คืออาจารย์หมายความว่าอาจารย์มองว่า
ถ้าเราจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยควรจะฉีดแค่คนกลุ่มเสี่ยงเท่านั้น
เราไม่เราไม่ต้องไปเข็มกระตุ้นไม่ต้องไปเข็มสี่เข็มห้าเข็มหกอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับในลักษณะควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็ตาม
หรือว่าข้อมูลจากการติดตามก็ตาม นะครับพบว่าที่ได้ประโยชน์เต็มที่นั้นนะครับ
ก็คือเอ่อสำหรับคนที่เปราะบางนะครับ จะได้ประโยชน์สูงสุด ครับ
และในขณะเดียวกันนั่นเองเอ่อเรามีภูมิคุ้มกันร่วมเอ่อ
ก็คือภูมิกันที่ได้จากวัคซีนที่เราเคยฉีดกันหลายเข็มไปแล้ว
แล้วก็ต้องยอมรับว่านะครับต้องยอมรับว่าในเอ่อ
ประเทศไทยเองนั้นนะครับมีคนที่ติดเชื้อโควิดไปแล้ว
อาจจะทั้งประเทศเลย ในอเมริกาเองนั้นนะครับประมาณ เก้าสิบแปด
หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยเองจริงๆ
คนที่ไม่เคยมีสองขีดจริงแล้วเนี่ยอาจจะเคยติดไปแล้ว
เพราะว่าข้อมูลจากท่านอาจารย์ฟารวีที่เอ่อ
คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี
ก็ได้รายงานว่ามีคนไทยติดไปโดยที่ไม่รู้ตัว
ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้าจำข้อตัวเลขไม่ผิด ก็น่าจะน่าจะได้รับ
อันนี้ส่งทั้งสองขานะครับก็คือทั้งวัคซีนด้วย
แล้วก็ติดเชื้อตามธรรมชาติซึ่งการติดเชื้อตามธรรมชาตินั้นนะครับ
ข้อแปลกของเขาก็คือว่าเขาไม่ได้ไปทำให้
ระบบภูมิที่เป็นนักฆ่าตามธรรมชาติของเรานั้นขี้เกียจ
นะครับแต่ว่าทำให้ตรงนั้นเองเนี่ยยังแข็งแรงอยู่
เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะได้รับอนิสงฆ์จากการที่เราเคยติดไปแล้ว
นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปที่ฉีดไปนะครับ ก็น่าจะค่อยๆลดความรุนแรงลงไปเรื่อยๆ
ยกเว้นแต่ว่าเรามีตัว ปัจจัยที่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมอย่างอื่นด้วยครับ
อาจารย์ทีนี้เราเราจะต้องกลัววิตกหรือว่ากังวลกับมันมากน้อยขนาดไหน
โควิดตัวใหม่ที่ว่า เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วก็ไปจุดหนึ่งตรงนี้ฮะ
เราเราจะทำยังไงกับมันฮะเราจะใช้ชีวิตยังไงดีฮะ ตอนตอนนี้เองเนี่ย
เพราะเอิญเอ่อแทบใช้ชีวิตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า
คือเราเจอทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้าเราเจอทั้งโควิดเราจะทำยังไงดีอาจารย์
ก็ก็จริงจริงแล้วเราก็ใส่หน้ากากนะครับที่กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
นะครับ ตรงนี้เองเราก็ใส่หน้ากากอยู่ก็เหมือนกับสมัยที่เรากันโควิด
แล้วก็สามารถที่จะกัน สองจุดห้า กับโควิดได้ และในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับ
การที่เราจะออกนอกบ้านไปเมื่อไหร่ เราก็ดูสถานการณ์ก่อนว่า พี เอ็ม นั้นเยอะหรือเปล่า
ซึ่งก็จะออกไปแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในที่ต่างนั้นอาจจะน้อยลงหน่อย
คืนดีสมบูรณ์ให้มากที่สุดนะครับดังนั้นจะเป็นประการด่านแรกแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือ
ที่ทางทางศิริราชพยาบาลแล้วก็ทางรองอธิบดีประกาศไปแล้วนะครับว่า
ให้ระวังในเรื่องของการใช้ภูมิกันสำเร็จรูปที่เรียกว่าแล็บนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยอาจจะไม่เก่งพอที่จะสู้กับสายพันธุ์ย่อยของโอไมครอนได้
ซึ่งทางสภาพยุโรปเองก็ได้ประกาศตั้งแต่เดือนพฤศจิกาและทางสหรัฐเองนั้นก็ประกาศทั้งปลายปีที่แล้วจนถึง
ปัจจุบันนะครับว่าไม่น่าที่จะได้ประโยชน์เท่าไหร่แล้ว
ก็อย่าไปปล่อยตัวปล่อยใจ อาจารย์ธีรวัตรฮะ
ไหมครับเพราะสองอย่างเขาบอกมันใช้ร่วมกันไม่ได้ไม่ใช่เหรอฮะ พี เอ็ม สอง
คือจริงจริงแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เองเอ่อ
ถ้าหากว่าจะป้องกันฝุ่นนะครับ
ในความเห็นนะครับของพวกเราหลายๆคนแล้ว
คิดว่าก็น่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน
แต่ว่าถ้าหากว่าจะใส่ไปเป็นหลายชั้น
นะครับก็คงจะ อยู่ไม่ได้นะครับก็ไม่มีอากาศหายใจนะครับ

ครับเอาละครับขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ธิรวัตรเหมจุธานะฮะ

คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ
เอาละครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับมาเพิ่มเติมกับอาจารย์วสันต์
คือผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมมีคำถามมากมายแน่

โควิดสิบเก้ามันจะมีตัวใหม่ใหม่
ขึ้นมาทดแทนไอ้ตัวนี้ที่เราที่เรากำลังนั่งคุยกันในวันนี้หรือเปล่า
หรืออาจารย์มองสถานการณ์โควิดสิบเก้าในไทยเป็นยังไง

คุยกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้าหลังสงคราน
อาจารย์วสันอยู่กับเราอยู่นะฮะอาจารย์ครับ
คือตกลงแล้วเรื่องของวัคซีนโควิดนะฮะ
เราควรจะฉีดหรือไม่ฉีดต่อดีครับ
วัคซีนโควิดตอนนี้ใช่ไหมครับ ครับ
อย่างที่เราผู้เชี่ยวชาญหลายท่านคุยกันเนี่ยนะฮะ
ก็เริ่มมองเห็นว่า ช่วงนี้
เนื่องจากว่ามันไม่ได้ติดกันมากเหมือนเมื่อก่อน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสงวนวัคซีนไว้
หรือฉีดในกลุ่มของคนที่มีความเสี่ยงนะฮะ

นี่ถ้าเผื่อว่าเรามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ นะฮะ ครับ
เราอยากจะยืดเวลาไปหน่อย
อาจจะเป็นหกเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ย
ก็เป็นเทรนด์ของทั่วโลกที่ทำแบบนั้น

ยืดระยะเวลาไปหน่อยหนึ่งสักหกเดือนหนึ่งปี

ก็ยื่นไปดูว่าต่อไปนี้อาจจะมีวัคซีนอะไรที่
มีประสิทธิภาพมากกว่าหรือไม่นะฮะ
เพราะตอนนี้ที่เราจะฉีดเนี่ย
หลายคนก็จะไปมองวัคซีนที่เราเรียกไบวาเลน
Bivalent นี่หมายถึงมีสองสายพันธุ์

เดี๋ยวผมขออนุญาตอาจารย์ด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตกล้องจับมานะฮะ
ได้ใช้ ชาร์ตที่อาจารย์ได้อธิบายไว้ให้แล้ว

คือวัคซีนเดิมที่เราฉีดฉีดกันอยู่
ที่ว่าสองเข็มสามเข็มสี่เข็มยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช่
อาจารย์บอกมันจะมีหัวเชื้อของอูฮัน
ใช่ครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องไม่รู้จะเอาอะไรก็เลยใช้อูฮั่น

เรื่อยมาจนถึงตอนที่เดลต้ามันระบาด
ใช่ครับจนถึงตอนนี้ ก็โอมิครอน
แต่แต่เราจะเห็นว่า มันจะมีการกลายพันธุ์หรือหนามของเจ้า
รัสเนี่ยซึ่งเหมือนหนามทุเรียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยฮะเพราะฉะนั้นวัคซีนเริ่มตามไม่ทัน
คือฉีดเข้าไปกระตุ้นก็มีแอนติบอดี้หรือเป็นโปรตีนขึ้นมา
คือจากอูฮันเดิมนะฮะก็ยังมีเพิ่มเข้าไปก็คือโอไมครอน
ตอนนี้มีวัคซีนที่มันมีอูฮั่นและ โอไมครอนอยู่ในตัวเดียว โอมิครอน
อยู่ใน เข็มเดียวเนี่ยโด สเนี่ย โด สนั้นแหละใช่ครับ ในวัคซีนโดส โดสนั้นแหละที่เรา จะ ไปฉีดอะ มันมีทั้งสองมันป้องกันได้ทั้งสองอย่างเลย

ด้วยฮะเพียงแต่ว่าความว่าป้องกันเนี่ยหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่า

คือเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเชื่ออย่างนั้น
ตอนที่เป็นอูฮันเนี่ยใช่ไหมว่าวัคซีนมันก็โอเคทีนี้

มาเรื่อยๆ จนมาถึงโอไมครอนเนี่ยวัคซีนเอาไม่อยู่ แต่ว่าเวลาฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้กระตุ้นเฉพาะโปรตีนแอนติบอดีให้มันคุ้มทั้งระ
เลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่คอยช่วยอยู่ไม่ให้เราเจ็บป่วยหรือ
เสียชีวิตแต่ว่าไม่ได้ป้องกันไม่ให้เราไม่ติด อย่างตอนนี้คนไทยที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยฮะ ส่วนมากติดตัวไหนฮะ
ส่วนมากจะเป็นตัวนี้ไปเลยหรือเปล่าหรือว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะติดตัวไหน
ตัวนี้เนี่ยถ้าว่ากันไปแล้วเพิ่งมานะครับ
ที่มีอยู่ที่เราเช็คได้เนี่ยแปดตัวเนี่ย
ปรากฏว่าจะอยู่ในช่วงเดือนนี้นะฮะเดือนย้อนหลังไปไม่เกินหนึ่งเดือน

อาการก็ตอนนี้เนี่ยทั้งแปดตัวเนี่ยนะต้อง
ต้องเรียนตามตรงก็ประสานกับทางกรมควบคุมโรคฮะ

แต่ ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นหายขาดกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
แล้วที่เขาว่าอะไรนะอาจารย์มันจะตาแดงเหรอหรือจะ
ตาแดงนั่นเป็นเป็นเรื่องของกุมารแพทย์
ที่เขาดูแลเด็กในประเทศอินเดีย
แล้วพบว่าเด็กมีอาการตาแดง
หรือเขาไม่เรียกว่าตาแดงนะ

คือแล้วก็เด็กตื่นขึ้นมาก็จะร้องไห้งอแง

มันจะไปส่งผลกับมันจะไปรบกวนภูมิคุ้มกัน

ซึ่งมันจะไปที่ตาเป็นเป็นการเฉพาะอย่างนี้เหรอฮะ

ซึ่งรักษาไปตามอาการเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็มันก็จะหาย

แล้วอาจารย์อย่างไอ้เจ้าตัวตัวพวกนี้ที่ที่มันพัฒนาสายพันธุ์มาต่างๆพวกนี้เนี่ย

เราจะต้องระวังหรือว่าไปวิตกกับมันขนาดไหนฮะว่าเรา
มันจะกลับมาระบาดแบบโอ้โหหนักอีกรอบนึง
มีคนติดเยอะติดแบบจนพีคมีคน

ตอบคำถามนี้ก่อนนะฮะวันนี้ที่ที่เราคุยกันเนี่ยบางทีเราจะไปลงลึก
ทางด้านอนุชีววิทยาบอกว่าอย่างอันนี้ติดกี่คนอะ
จารย์ผมผมลืมถามตอนนี้ติดกี่คน ไอ้ เอ็กซ์ บี บี ในไทยเนี่ยหรือว่า ที่ที่เราดูจากรหัสพันธุกรรมนะฮะครับ

ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณสัก
เข้าไปตีวงล้อมแล้วไม่ได้น่าจะมีปัญหาอะไร ตราบใดที่เรารู้ ก่อนล่วงหน้าสักก้าวหนึ่งเนี้ยอันนี้เราจะควบคุมได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราไปรู้หลังจากที่ไวรัสระบาดแล้วอันนี้จะยาก ครับอืม แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าอาการของเขาเป็นอย่างนี้ จะรักษาแบบไหนยังไงเชื้อโควัคซีนที่มีอยู่ป้องกันได้ไหมอันนี้เรารู้แล้วเรารู้ เรารู้ อ่า ใช่ เออเออ ถ้าถ้าเบื่อเป็นการรักษาเนี่ยนะ ถ้าเราก็จะเห็นนะฮะอย่างที่ทางรามาธิบดีใช่ไหมฮะ ครับ
ท่านก็ ออกจดหมายมา อันนี้เป็นจดหมายภายในนะ ไม่ไม่ได้ มีเป้าประสงค์ว่าจะให้ประชาชนทราบนะฮะ ในนั้นเนี่ยก็เป็นการรักษาฮะ คือถ้าเผื่อว่าเป็นคนไข้สีเขียว กลุ่มสีเขียวสมมติว่าเข้ามาไม่มีอาการก็ไม่ต้องให้ยา กลับบ้าน ถ้าเผื่อเปอืม ครับ อ่าฮะ อืมครับ็นกลุ่มไข้สีเหลืองคือมีอาการแต่ปอดไม่อักเสบก็มีทางเลือกว่าจะให้ยาอะไรใช่ไหมฮะเรมดิซีเวียหรือแพ็กโลวิกเนี่ยครับ สิ่ง
สำคัญที่เขาเน้นกันมาก ๆ ก็คือ ตอนนี้เนี่ย ยาประเภทหนึ่งที่ฉีดเข้าเส้น ซึ่งเราเรียกว่า monoclonal antibody หรือ antibody สำเร็จรูปเนี่ย จะไม่ค่อย work กับพวกนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยณขณะนี้เนี่ย
อาจารย์จะบอกยังไงกับคนไทยว่าเราควรจะจะตื่นตนกกับมัน
หรือว่าป้องกันตัวยังไงหรือว่าเราแค่เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือ
แล้วเราควรจะรู้สึกกับมันยังไงดีกับสถานการณ์โควิดสิบเก้าในไทยณขณะนี้
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เราควรจะตระหนักไม่ใช่ตระหนกนะฮะ
การที่เราให้ข้อมูลว่ามีสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ออกมาเนี่ยเป็นการเตรียมพร้อม
ว่าตอนนี้มันมันไม่ได้หยุดนะ แต่ว่าเราก็ต้องแยกแยะให้ชัดว่า
จริงแล้วเนี่ยพวกนี้คือการติดเชื้อนะไม่ใช่คนที่ป่วยจะต้องเข้าโรงพยาบาล
การติดเชื้อนี่ก็เหมือนกับไข้หวัดเนี่ยครับต้องเตรียมตัวไว้อย่างนั้นแหละครับ
และทีนี้เนี่ย ก็ต้องเรียนต่อไปว่าถามว่า สาธารณสุขเราเนี่ยเตรียมพร้อมป่ะ
สำหรับการดูแลรักษา ยาต้านไวรัสก็เตรียมพร้อมไว้แล้ว
วัคซีนก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคนที่ยังไม่เป็นเลยเนี่ย
โดยเฉพาะมีญาติผู้ใหญ่ที่ที่มีผู้สูงอายุหรือกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะที่จะ
รณรงค์ในการฉีดวัคซีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วัคซีนเนี่ย ข่าวของทางกรม ควบคุมโรค

โดสเดียว ในโดสเดียวเดี๋ยวนี้เขาคงจะมีแคมเปญว่าฉีดที่ไหนอย่างไรครับ
เราก็ต้องไปหาดูตรงนั้น อ่า ครับเดี๋ยวเขาคงประกาศ
แต่ว่าสิ่งสำคัญครับท่านผู้ชมครับก็คือที่อาจารย์วสันต์ท่านบอกนะครับ
ก็คือ การแจ้งข้อมูลต่างในขณะนี้ทำให้เราตระหนักว่า โควิดสิบเก้า
มันยังไม่หยุดนะ มันยังพัฒนาสายพันธุ์ของมันอยู่
คืออย่างนี้ฮะอย่างที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ครับครับ
เป็นการสื่อสารเอาข้อมูลวิทยาศาสตร์เผยแพร่ให้แก่ประชาชน

และจากการศึกษาวิจัยเขารู้เลยครับว่า
ถ้าเผื่อให้ประชาชนระดับทั่วไปเนี่ยตระหนักรู้เนี่ย
เขาจะมีการป้องกันรักษาตัวเขาเองและจะเจ็บป่วยน้อยลง
มากกว่าว่าเราไม่ให้ข้อมูลอะไรเขาเลยอันนี้จะยุ่ง
มันจะกลับมาวิกฤตอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์
มันจะสามารถเกิดขึ้นได้อีกไหม

ท่านก็บอกเลยว่า จะมีการ อุบัติของโรคอุบัติใหม่อย่างแน่นอน

อุบัติใหม่เนี่ยมันยังไงมันเกิดขึ้นในโลกนี้อย่างแน่นอน
สาเหตุเพราะอะไรไหมฮะสาเหตุประการที่หนึ่ง
คนเราเนี่ยทั้งโลกเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
กันเป็นจำนวนมากประเทศไทยเองเนี่ยตอนนี้คนมีอายุเฉลี่ยนะฮะ
ประมาณเกือบเกือบแปดสิบแล้ว เมื่อ สองพันห้าร้อย เนี่ยเฉลี่ย ห้าสิบ ปีนั่นเอง
เพราะฉะนั้นพอคนที่มีอายุมากเนี่ยภูมิคุ้มกันต่างๆนะฮะ

คือเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับไวรัสค่อนข้างมาก
คือไปลุกล้ำพื้นที่เขาอะไรต่างเหล่านี้
พอโลกร้อนเนี่ยยุงนะครับที่บินไปบินมาเมื่อก่อน
ก็ไปถึงแล้วก็ไปปล่อยไวรัสนี่เป็นต้น
หรือน้ำแข็งคั่วโลกละลาย ไวรัสต่างๆที่เคยฝังตัว
หรือเคยเป็นปัญหาในอดีตนานแล้วเนี่ยละลายออกมา

แล้ว ไวรัสจากสัตว์มาสู่คน
คือมันพร้อมจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โรคอุบัติใหม่โรคอุบัติซ้ำทั้งหลายแหล่
ร้อยละเก้าสิบเก้า ครับ มาจากสัตว์ โอ้โห
ผมขอต้องเอาชาร์จของอาจารย์ให้ดูอีกทีแล้ว
ส่วนโควิดสิบเก้าอาจารย์วสันต์บอกว่า
ถ้าณปัจจุบันมันยังอยู่ในวงของตัว โอมิครอนอยู่
ไม่เป็นไรมันก็เท่านี้แหละ ถือว่าโชคดีถือว่าโชคดี
แต่ถ้ามันแตกตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้
เหมือนกับที่จากอูฮันแล้วมันกลายเป็นโอมิครอน
ตัวใหม่เนี่ยเขาจะตั้งชื่อรอไว้แล้วฮะชื่อไฟล์
ถ้าเกิดว่าเขาประกาศมาว่าไฟล์มันมาแล้วนะ
ไอ้ตัวใหม่ชื่อไฟล์นะมาแล้วนะ
ทีนี้ทีนี้ต้องระวัง
คือถ้าเหมือนมีตัวใหม่ออกมาถ้ามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
มันไม่ใช่อยู่ในกลุ่มโอมิครอนหรอก
มันจะเป็นเหมือนกับโอมิครอนที่วิ่งเข้ามาผ่านเดลต้านะฮะ
คืออาจจะมาจากสัตว์หรืออะไรก็ตาม วิ่งออกมา

ก็คือว่าอาจจะโชคดีเหมือนโอไมครอนก็ได้
เพราะว่าอาการรุนแรงน้อยลงแล้วก็มาเบียด
แล้วก็มากินที่เดลต้าอันนี้ดี
อ่า เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดตัวใหม่ออกมาเนี่ยนิสัยดีกว่าโอมิครอนอีก
ก็อาจจะดี ก็เป็นโชคดีของชาวโลกไป
แต่ว่าถ้าเบื่อมันกลับมาเป็นเหมือนเดลต้า

เพราะเรายังไม่มีวัคซีนที่จะจัดการกับมันอยู่
แต่ เราต้องมองดูว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยครับวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ย
ช่วยเราผลิตวัคซีนหรือยาได้เร็ว ภายในหนึ่งปี
หวังว่ามันจะไม่ไปถึงจุดนั้นนะฮะอาจารย์
ต้องต้องตระหนักแต่ไม่ตระหนก
วันนี้ขอบพระคุณจริงฮะอาจารย์สำหรับความรู้แล้วก็ข้อมูลต่าง

ขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบ
พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง